ไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเสนอมาก

จริงอยากจะบอกเพราะว่าจะต้องติดแฮชแท็กให้เลยนะคะ
สำหรับตำรวจหน้าใสใจหล่อหัวใจบีบอย
แต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลย
โยโยโอ้เป็นยังไงคุณ
นี่มาดูโฉมหน้ากันก่อนนะคะ
นี่คือโฉมหน้าของตำรวจหน้าตาดีมีสเต็ปเป็นของตัวเอง
สิบตำรวจโทปริญญาจิตคำหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกัน
หมู่เบ้นเท้าไฟหน้าใสจากสพมโนรมค่ะปรบมือ
ดูคุณจะชื่นชอบกับบุคคลที่อยู่ในเครื่องแบบนะ
คุณค่ะดูเขาเป็นคนดี

เดี๋ยวอันนั้นเด็กลูกเสือ
ภาพของหมู่เบ้นจะขึ้นมาแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ
เป็นคนที่โชว์สเต็ปบีบอยที่คนพูดถึงกันในวงกว้างมาก
แล้วลีลาของเขาไม่ธรรมดาคือแบบถึงขั้นมืออาชีพกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
ตัวหมู่เบ้นเนี่ยเขาเป็นสายบีบอยมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แล้วก็พอมาทำงานเป็นตำรวจก็เลยเอาความสามารถในเรื่องของการเต้นบีบอยที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย
มาปรับใช้กับการทำงานด้วยนะคะทำกิจกรรมร่วมกับประชาชนต่างด้วย
โซเชียลและชาวชัยนาธทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
จนตอนนี้เขาบอกว่ามีเด็กน้อย

มาขอให้หมู่เบ้นสอนเต้นบีบอยให้หน่อย
และก็มีสมาชิกเกือบยี่สิบคนแล้ว
และการสอนที่เกิดขึ้น
หมู่เบ้นเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าสอน

ใช่แต่ว่าเขาจะใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานเนี่ยนะคะ
ในช่วงทั้งเลิกงานแล้วก็ก่อนทำงานด้วย
ช่วงที่เขาว่างนี่แหละมาสอน
ก็คือสอนตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม

นักเรียนก็เลิกเรียนพอดีอะไรแบบนี้
เห็นลีลาการสอนการเต้นของหมู่เบ้น
ไปแวบมายังไม่จุใจเท่าไหร่
เดี๋ยวพาไปดูสเต็ปเต้นแบบเต็มกันเลย

รอบสามรอบหมุนไปหมุนไปเรื่อย
โอ้โหดูตามภาพแล้วเต้นจนฝุ่นตลบเลยนะ

ไม่อยากจะคิดถ้าคุณชนะเต้นตามเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมไม่อยากจะคุยผมเคยเต้นมาแล้ว
ลุกขึ้นมานี่อ้วกแตกอ้วกแตนเลยครับ
ไหนคุณลองคุณลองทำท่าบีบอย

แต่ว่าหมูเบ้นเนี่ยเขาเก่งสมคำร่ำลือจริงลีลาดี
จิตใจดีสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
สุดท้ายเลยค่ะหมู่เบ้นอยากจะฝากอะไรถึงเด็กและประชาชนไปฟัง
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะครับกับเด็กไทยทุกคนนะครับ ในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ก็ถ้าใครมีเวลาว่างนะฮะไม่จำเป็นต้องต้องเต้นแค่บีบอยนะครับ
อาจจะไปเล่นกีฬาก็ได้ อาจจะอ่านหนังสือเล่นดนตรีก็ได้
นี่ก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
นี่แหละคือสิ่งที่หมู่เบ้นอยากจะฝากไปถึงน้องนักเรียนประชาชนทั้งหลายนะคะ
ก็ใครที่อยู่ชัยนาธถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเต้นบีบอยได้แบบนี้
ก็สามารถติดต่อหมู่เบ้นกันไปได้นะคะเพราะว่าหมู่เบ้นเนี่ยสอนฟรี
ดิฉันก็เริ่มอยากจะเต้นบีบอยได้กับเขาแล้วล่ะ
นี่ไงผมว่าแล้วคุณนี่มีความสนใจอยากจะเต้นอ่านข่าวนี้ตาเป็นประกายเลยทีเดียว
ฉันรู้สึกดีที่เราได้เห็นแบบตำรวจเนี่ยสนใจรักประชาชนดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด
แล้วก็แบบจิตใจดีคุณ
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ยังส่งมาพูดคุยกับเราเลยนะ
ว่าหมู่เบนท์เนี่ยนะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่ชื่นชอบในการเต้นบีบอย
สอนให้กับน้องหนูให้เต้นเนี่ยนะครับไม่คิดเงินคิดสตางค์เลยนะ
เป็นคนดีนะแล้วก็นำไปปรับใช้กับการทำงานด้วย
คือหมู่เบ้นเนี่ยเขาจะไปสอนเพื่อนที่ทำงานแล้วก็จะมีการเต้นบีบอยเป็นเพลงที่เกี่ยวกับแบบตำรวจกับประชาชน

เนี่ยกลัวเอวจะหลุด เอาความจริงใช่ไหมหรือเอาโกหก